คุณผู้ชมคะมาดูสองสามีภรรยา

ตำรวจก็นำกำลังไปล้อมจับ

ส่วนภรรยาก็ถูกจับในที่พักเลยนะคะ

ล้อมจับสามีภรรยาคู่นี้กันหน่อยค่ะ

หยุดหยุด
โอ้โหนี่คุณผู้ชมคือไปรวบตัวได้กลางทุ่งนาแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ
เห็นภาพการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ปิดล้อมจับกลุ่มผู้ต้องหาค้ายาเสพติด
คือผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็วิ่งหนีค่ะแต่ท้ายที่สุดแล้วก็วิ่งไปได้ไม่ไกล
ถูกเจ้าหน้าที่รวบตัวเอาไว้ได้ปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอยางชุมน้อยแล้วก็ตำรวจไปสืบทราบมา
ว่ามีผู้ต้องหาสามีภรรยาคือนายสุขสรรชาติมนตรีอายุ สามสิบห้า ปี
ฝ่ายภรรยาคือนางสาวชวันพรอายุสามสิบสองปี
ลักลอบขายยาบ้าให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่แล้วก็ทำแบบนี้มานานแล้วอะค่ะ
ตำรวจก็เลยไปสืบทราบไปสืบสวนติดตามจนรู้ว่าสองสามีภรรยาเนี่ย
เถียงนานะเป็นที่พักยาเป็นที่ขายยาบ้า
เถียงนาก็อยู่กลางทุ่งนาเนี่ยแหละค่ะที่บ้านบอนตำบลบึงบอนอำเภอยางชุมน้อยศรีสะเกษ
เจ้าหน้าที่เขาก็นำกำลังเข้าปิดล้อมจับกลุ่มได้
แต่ตอนไปถึงเนี่ยนะฝ่ายสามีนายสุขสรรค์วิ่งหนีค่ะ
หนีออกจากเถียงนาคือไม่สนใจเมียเลยอะเจ้าหน้าที่ก็วิ่งติดตามไล่จับกลุ่มได้
ตรวจยึดกระเป๋าสะพายสีฟ้าที่ผู้ต้องหาโยนทิ้งตอนที่วิ่งหลบหนี
ข้างในกระเป๋านะคุณไปเจอยาบ้า๑๕๒เมตร
เจอเงินสดอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วก็บัตร เอ ที เอ็ม อีกหนึ่งใบ
ส่วนตำรวจอีกชุดหนึ่งก็เอากำลังไปจับกุมได้ที่เถียงนาคือไปจับภรรยาค่ะ
ทีนี้พอรวบตัวมาได้ทั้งสองก็รับสารภาพว่าลักลอบใช้เถียงนาตรงนี้
เป็นที่ขายยาบ้าให้กับวัยรุ่น เอาตัวไปตรวจปัสสาวะก็พบเป็นสีม่วงนะคะ
ทีนี้ก็เลยแจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้า
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและเสพยาเสพติดก่อนที่จะคุมตัวเนี่ยค่ะ
สองสามีภรรยาคู่นี้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพิ่งผ่านพ้นวันยาเสพติดโลกเมื่อวานนี้เองวันนี้ เราก็ได้อ่านข่าวจับยาเสพติดอีกแล้วนะคะใช่ครับ